ต่อเนื่องเลยนะคะพาไปดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการ
นี่ต้องใช้คำว่ามีพิรุษแหละดูออกพ่อค้าขายแตงโมนะคะ
ตำรวจบอกว่ามีพิรุษนะก็เลยพยายามที่จะไปขอตรวจค้นรถ
ปรากฏว่าพ่อค้าขายแตงโมคนนี้ไม่ยอมให้ตรวจค้น
ซิ่งรถหนีไปเลยนะคะพาไปดูวินาทีที่มีการไล่ล่า

รออะไร ไปรอ
มีอะไรผิดกฎหมายไหมในรถเนี่ยมีปืนมีระเบิดไหม ลงรถหน่อยลง
ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแป๊บนึงตรวจตรงนี้นะพี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่มึง ระวังระวัง
ระวังระวังระวัง มันไปไม่ได้หรอก

ก่อนที่จะเล่าเหตุการณ์ชื่นชนตำรวจก่อนเลย
ตำรวจดีเราต้องชมเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
ตำรวจสพบางพลีต้องใช้คำว่าทำงานแบบพลีชีพมากเลย
เห็นจังหวะที่พ่อค้าขายแตงโมออกรถไหมคะ
เกือบทับเท้าตำรวจ

ตายแล้วตายแล้วสุดท้ายแล้วหนีได้ไหม

มีพิรุธแหละถ้าบริสุทธิ์ใจทำไมต้องหนี
ใช่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมคิดถูกแล้ว
ตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง
สีม่วงไงเสพมาก็เลยต้องหนีไงคะ
นี่ตำรวจไล่ล่าแบบนี้ค่ะ
โอ้โหต้องชื่นชมตำรวจจริงนะคะ
เอาเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นของเรื่อง
คือรถกระบะคันนี้ข้างในมีแตงโมเต็มเลยนะคะ
รถกระบะมีคอกจอดอยู่กลางถนน
ริมถนนที่บริเวณถนนเทพารักษ์ขาเข้านะคะ
จอดอยู่ไม่ได้จอดแบบเปล่าปรีนะคะ
เปิดเสียงดังมากเปิดเพลงเสียงดังมาก
ตำรวจเขาก็เลยสงสัยเอ๊ะมาจอดรถตรงนี้
เปิดเพลงเสียงดังแบบนี้เฮ้ยแปลก
ไปขอตรวจค้นไม่ยอมนะคะเห็นไหม
รถกระจกเหมือนคุยกับตำรวจแล้วสักพักหนึ่ง
เอากระจกขึ้นแล้วก็หนีเลยค่ะหนีเลยนะคะ
สุดท้ายย้อนสอนด้วยตำรวจไล่ล่าอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
สุดท้ายตำรวจตัดสินใจยิงใส่ยางล้อตามยุทธวิธีนะคะ
จับตัวได้ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าธนชัยลิ่งไทยสงฆ์อายุสามสิบแปดปีนะคะ
นี่ไปจนมุมจนมุมอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียน
วมินราชูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการนะคะ
ควบคุมตัวได้แบบนี้ไปค้นในรถคิดว่าเจอไหม เจอดิ
เจอแตงโมเจอแตงโมแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายเอ้า

ไปโรงพักกันก่อนไปให้ภูมิกับสอบปากคำก่อน
สุดท้ายธนชัยยอมรับอ๋อวันก่อนวันก่อนแค่วันเดียว
ผมไปเสพยาบ้ามาก็กลัวว่ามันจะหลงเหลือในร่างกาย
ถ้าตรวจนี่เจอแน่ใช่ค่ะตรวจจริงเจอจริงด้วยนะคะ
สุดท้ายก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากันไป
นี่คือผลพวงของการเสพยาเสพติดมีพิรุธแหละดูออก
บริสุทธิ์ใจหนีทำไมนะคะ